คุณผู้ชมมาดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อย
ที่ปราจีนบุรีครับไปมีรถบัตรรับส่งพนักงาน
ชนประสานงากันกับรถสิบล้อ
และรถสิบล้อบรรทุกแบ็คโฮลด้านบนอีกทีนึง

คนขับรถสิบล้อติดคาอยู่ในรถครับ
คือต้องบอกว่ารถคันนี้เขามีกล้องหน้ารถหลายมุม
เห็นหน้ารถทั้งเห็นในส่วนของด้านในที่เห็นคนขับ
คือจังหวะที่รถออกมาปุ๊บชนปั๊บเลยอะ
มองไม่เห็นเต็มแบบนี้แหละครับ
นี่คือภาพจากรถบัตรรับส่งพนักงาน
ดูอีกทีครับก็ไปตามถนนคันหน้าเข้าไป
คันนี้ก็ตามสักพักหนึ่งนี่ฮะ
ออกมาจากไหนก็ไม่รู้โค้มเข้าไป นะฮะเต็มแรงทีเดียวครับ
รถบัตรรับส่งพนักงานเขากำลังที่จะเดินทาง
เขาออกมาจากนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่
จะไปส่งพนักงานในพื้นที่ตำบลกรอกสมบูรณ
จากนั้นก็ไปตามเส้นทางถนนหนทางนี่แหละ
ไปถึงจุดเกิดเหตุเขาเรียกว่าถนนสายสามศูนย์เจ็ดเก้าบ้านครองรัง
่งหน้าไปที่บ้านกรอกสมบูรณ์
จุดเกิดเหตุคือที่บริเวณหน้าวัดใหม่นาบุญ
หรือว่าวังทะลุที่อำเภอศรีมหาโพธินะฮะ
ตรงนี้มันเป็นทางแยกพอดีที่จะเข้าหมู่บ้านระเบาะนา
รถสิบล้อบรรทุกรถแบ็คโฮจู่โผล่ออกมา
ไม่ได้ชะลออะไรเลยครับรถบัตรเขาก็มา
ของเขาทางตรงก็เบรกไม่ทันชนโครมเข้าไปครับ

หลังเกิดเหตุตำรวจสพระเบาะไผ่
แล้วก็อาสากู้ภัยก็เข้าไปจุดเกิดเหตุเลยครับ
ชนบุรีเป็นรถบัตรรับส่งพนักงาน
นะมีพนักงานที่อยู่บนรถเนี่ยบาดเจ็บไปแปดนะฮะ
กู้ภัยเองก็นำตัวคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนรถสิบล้อเนี่ยนะฮะคันที่เกิดเหตุทะเบียน แปดหนึ่ง สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ปราจีนบุรี
เห็นไหมครับสภาพคนขับขาติดอยู่นี่
คอนโซลรถอัดกระแทกอยู่แบบนี้ครับเอาตัวออกมาไม่ได้ติดอยู่แบบนี้
ช่วยกันงัดกันอยู่สักครึ่งชั่วโมงก็สามารถนำตัวคนขับรถออกมาได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
หล่นตะแคงอยู่ด้วยนะครับหล่นตะแคงอยู่ด้วยนะฮะ
ทีนี้เนี่ยประสานรถเคนมามากู้รถทั้งสองคันออกจากพื้นผิวการจราจร
เพราะว่ารถก็ไปไม่ได้เลยขวางหมดเลยนะครับ
พนักงานที่มากับรถบัตรรับส่งพนักงานบอกกับผู้สื่อข่าวแบบนี้คุณผู้ชม

ไม่ทราบเหมือนกันว่ารถมีพนักงานกี่คนต่างคนก็ต่างขึ้นรถกันไปนะฮะนะฮะ
แต่ว่าก็ไม่ได้คนเยอะอะไรมากนะฮะหลายคนก็เจ็บเล็กน้อยกันไป
โดยเฉพาะคนขับรถบัตรเองก็บาดเจ็บที่คิ้วแตกนิดเดียว
เพราะว่ารถบรรทุกเนี่ยชนที่ด้านซ้ายของรถบัตรนะครับ
ได้ชนที่บริเวณด้านหน้าที่คนขับเขานั่งมา

อ่า อันนี้คือเลิกงานออกกะมา

มีพนักงานในรถไหม ประมาณกี่คนครับ

เออยังไม่รู้แน่ชัดนะพี่เดี๋ยวขอชี้อีกทีได้ แต่แต่มีคนเจ็บไหมในรถ
มีเจ็บไม่เจ็บไม่ไม่ไม่สาหัสครับ
แต่ว่าคนขับก็คือมีเจ็บคิ้วแตก
ครับผม
คดีนะเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครถึงขั้นกับเสียชีวิตนะนะครับ
ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอสอบปากคำทั้งสองฝ่ายอีกทีหนึ่ง
แล้วก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ